คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าเพื่อนบ้านสองหลังเขาทะเลาะอะไร
แต่จะบอกว่าหลังนึงเนี่ยเป็นอดีตทหารอีกหลังนึงเนี่ยมีเด็กอยู่
วัยรุ่นอยู่ทีนี้ประเด็นก็คือฝั่งอดีตทหาร
เอาปืนอะยิงเข้ามาที่บ้านของน้อง ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูสภาพของน้องวัยสิบสี่ปีกระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียว
แล้วน้องขวัญภาวะขวัญภาวะจนคิดว่าน้องโดนของเข้าอะ
แต่จริงไม่ใช่น้องมีอาการแบบนี้ค่ะ
ตีกันเขาต้องเลิก คุณมี
ปล่อยอย่าลุก อย่าอยู่นี่ลูก พูดไม่ได้เลย
ย่าอยู่นี่ อย่าทำท่าหิวปืน แล้วพรุ่งนี้จะไปเรียนได้ไหม นิ่งนิ่ง

หลายคนคิดว่านี่คือน้องโดนของ
นึกว่าโดนผีเข้าแต่จริงน้องเขาภาวะนะหวาดกลัวฮะ
ภาวะหวาดกลัวได้ยินคำว่าปืนไม่ได้เลยนะ
ได้ยินคำว่ายิงไม่ได้เลยอาการน้องเป็นแบบนี้
ขอเรียกว่าน้องแคทละกันค่ะน้องแคทเนี่ยสติตะเลิศไปเลยนะ
จากการที่โดนกระสุนเนี่ย ผ่านแบบเฉียดตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
เพราะอะไรล่ะเพื่อนบ้านที่เป็นอดีตทหารยิงมา
บ้านหลังนี้นะมีเจ้าของเนี่ยคือนายนัทธนัยอายุสี่สิบห้าปี
แล้วฝั่งทหารคนนั้นน่ะอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ในบ้านของนายนัทธนัยเนี่ยที่มีน้องแคทอยู่นะนะ
มีเด็กอีกอะเก้าขวบสิบขวบคือเด็กเขาก็อยู่กันประมาณห้าคนนะคะ
เด็กเล่นกันอยู่อาจจะมีเสียงดังไปนั่นแหละ
แล้วฝั่งทางอดีตทหารเขาไม่พอใจมาก่อเหตุแบบนี้
จริงนะบ้านสองหลังนี้เขามีเรื่องกันมานานแล้วค่ะ
ฝั่งของทหารเองเขา อบอ้อมอารีเขารักสัตว์
แต่ทำไมเขาทำแบบนี้เขาไม่ได้คิดถึงหัวใจของเด็กเลย
เพราะอะไรรู้ไหมทหารเลี้ยงแมวจรเลี้ยงเป็นสิบตัวเลยนะ
แมวจรมันก็จะมาอึจะมาฉี่มาอยู่ที่หน้าบ้านของนายนัทธนัยเนี่ยนะคะ
มันเหม็นแล้วฝั่งทางเจ้าของเองก็คืออดีตทหาร
ก็ไม่ได้มาเก็บขี้แมวไม่ได้มาจัดการทำความสะอาดฉี่หรอกค่ะ

ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นสองหลังมีปัญหากัน
ฝั่งหนึ่งเลี้ยงแมวมาฉี่บ้านเขาใช่ไหม
อีกบ้านหนึ่งก็เด็กเสียงดังทหารก็ไม่พอใจ

ตำรวจที่สพบางบัวทองเนี่ยจับกลุ่มตัวฝั่งทหารนะฝั่งอดีตทหาร

โดนเรื่องพยายามฆ่ากับยิงปืนในที่สาธารณะมีของกลาง
ก็คือเป็นปืนพกสั้นปืนลูกโม่นี่แหละค่ะ
รวมถึงตำรวจให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนไปแล้ว

ก็เลยไปที่บ้านของอดีตทหารแล้วก็ไปถามแหละ
เพราะว่าคนแถวนั้นเขาก็บอกว่า
หลังจากที่อดีตทหารโดนจับตัวแล้วก็ได้ประกันตัวมานะ

มีแค่ญาติมาขนของไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วเราก็เลยอะจากบ้านอดีตทหารไม่มีคนอยู่แล้ว
เราก็เลยไปดูบ้านของฝั่งคู่กรณี
ก็ไปเจอทางภรรยาของนายนัทดันัย
แล้วก็เจอลูกสาววัยสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่ามาทะเลาะกันนะพี่

แล้วแมมก็มาอือมาฉี่มาขี้หน้าบ้านหนูแบบนี้
เขาก็ไม่ได้มาทำความสะอาดเขาก็ไม่รับผิดชอบ

แล้วอาการของเพื่อนที่เหมือนกับขวัญเสียไปเลย
เราเปิดให้ดูตอนต้นคลิปน่ะบอกว่าใช่

พอได้ยินคำว่าปืนได้ยินคำว่ายิง
กลายเป็นเด็กที่ขวัญตะเลิศไปเลยนะคะ